นอกจากเราจะเห็นบรรยากาศการเดินทางเข้าไป
สิ่งที่เราได้เห็นอย่างมากเลยก็คือ

ที่หลั่งไหลมาจำนวนมากทีเดียว
เราไปติดตามประเด็นเรื่องนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ถ้ามีคนต่างประเทศถามว่า
เอกลักษณ์ วัฒนธรรมทางจิตใจของคนไทยคืออะไร
ภาพที่ได้เห็นในข่าวไปเมื่อสักครู่
และได้เห็นในข่าวมาช่วง สองสาม วันคือคำตอบครับ
คือภาพของความมีน้ำใจ

เอกลักษณ์วัฒนธรรมของคนไทย
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีความสำนึกร่วมกัน
คงยากครับที่จะมีคนประเทศไหนเหมือนกับคนไทยของเรา
ภาพที่มีคนไปแจกข้าวแจกของเยอะเลยครับ
วันแรกที่เราได้รับข่าวร้าย
คนไทยตกใจทำอะไรไม่ถูกครับ
ได้แต่ร้องไห้ปาดน้ำตา
แต่ว่าพอวันสองวันผ่านไป

ว่าเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างไหม
แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วัน
ก็จะได้เห็นข่าวโทรทัศน์ว่า
มีคนเอาข้าวของไปแจก

เหล่านั้นไม่ใช่คนรวยหรอกครับ

แต่ว่าเขาก็ไม่แจ้งความจำนงว่า

ทุกคนไม่ไม่ได้อยากได้หน้า
ไม่ได้อยากประชาสัมพันธ์บริษัท
ไม่อยากบอกให้ใครรู้ด้วยซ้ำไป

ที่เป็นคนธรรมดาธรรมดา

แล้วก็ไปซื้อข้าวซื้อของไปแจก

คือวัฒนธรรมทางจิตใจของคนไทย

แล้วจากวันนี้ไปก็จะได้เห็น

แม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์ซึ่ง
เรียกได้ว่าหาเช้ากินค่ำ
เขาบริการฟรีนะครับ
วันนั้นเขาขาดรายได้ทั้งวัน

เขาก็ทำด้วยจิตใจของเขา

เราได้เห็นสิ่งที่เรามีความประทับใจเกิดขึ้น
หลังจากมีข่าวร้ายผ่านไป สองสาม วันเท่านั้นนะครับ

ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยบอกชาวโลกเขาได้ว่า
นี่แหละวัฒนธรรมทางจิตใจของคนไทย
สิ่งที่เราได้เห็นตามมาก็คือว่า
มีคนรอนแรมมาจากต่างจังหวัดเยอะนะครับ

เงินติดตัวมาไม่กี่บาทหรอกครับ
ค้างคืนอยู่ สนามหลวง
มาตากฝนมาตากแดดมาตากยุง

แล้วแล้วเขาก็อยู่กัน
ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ที่ผมคิดว่า
นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแล

เพราะเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง

กอทมก็ทำกันเต็มที่ครับ
ดูแลประชาชนกันอย่างเต็มที่
สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเมื่อสิบปีที่ผ่านมา

บนถนนราชดำเนิน
ตั้งแต่ราชดำเนินในราชดำเนินนอก
ไปจนถึงลานพระบรมรูปทรงม้า
คนไทยเต็มเหยียดเกือบทุกพื้นที่
วันนั้นเป็นวันที่เฉลิมฉลองครองราชหกสิบปี
คนไทยได้แสดงให้ชาวโลกเห็นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า
เขามากันจากทั่วสารทิศไม่มีที่จะยืน
เพื่อมาเปล่งเสียงทรงพระเจริญให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แล้วตัดภาพกลับมาอีกทีหนึ่ง

เต็มไปด้วยผู้คนใส่ชุดดำ
เพียงระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละครับ
ไม่รู้มาจากไหนจากไหน
เต็มไปหมดบนถนนราชดำเนิน

จะเป็นภาพจารึกอยู่ในความ

ประเทศไทยของคนไทยและของคนทั้งโลกด้วย
ภาพเหล่านี้จะบอกแทนความรู้สึกใดทั้งหมดว่า
คนไทยรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากน้อยแค่ไหน

ก็จะอยู่ในภาวะที่จะร่วมกันทำความดีต่อไป ผมได้ยินว่ามีองค์กร มีคณะบุคคลอีกเยอะเลยครับ
ที่เขาเตรียมจะไปแจกข้าวแจกของที่ท้องสนามหลวง
หนังสือพิมพ์ฝรั่ง สื่อมวลชนฝรั่งโทรทัศน์ฝรั่ง
มาถ่ายภาพแล้วก็นำออกไปให้คนทั้งโลกได้เห็นกันว่า
คนไทยรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ายังไง
ภาพเหล่านี้จะยังคงอยู่ และสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า
หน้าที่จะพูดถึงกันก็คือ เรื่อง ของเสื้อดำ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ คนทั้งบ้านทั้งเมืองหาซื้อเสื้อเหลือง
จำได้ว่าตอนแรกๆมีคนที่เอาเสื้อเหลืองมาขายในราคา
แพงเกินเหตุ แต่คราวนี้กลับกันครับ
มีคนเยอะเลย ที่อยู่ดีก็ลุกไปซื้อ
ไปซื้อเสื้อสีดำจากโรงงานมาแล้วมาขายในราคาเท่าทุน
ไม่เอากำไร แต่อยากจะขายให้พี่น้องคนไทยได้ใส่ในราคาถูก
ไม่เอากำไร ไปดูสิครับ ภาพบรรยากาศเหล่านี้
เราคงจะหาที่อื่นไม่ได้ นอกจากว่า
ที่นี่ประเทศไทยนี่เป็นเรื่องที่จะต้องประวัติศาสตร์
จะต้องจารึก ว่าณวันหนึ่ง
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
คนไทยได้ร่วมใจกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ